เจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์การถือครองที่ดินของศูนย์ปฏิบัติธรรม
คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายที่เขาใหญ่แล้วนะครับ
มาในวันนี้เจ้าหน้าที่สปกจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้ง
หลังพบว่าลุกล้ำเขตสอบประกอบกว่า ห้าสิบ ไร่
โดยนายชำนาญกลิ่นจันทร์หัวหน้าปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.
จังหวัดนครราชศรีมาก็นำเจ้าหน้าที่

ที่กำลังปลูกสร้างอาคารขนาดตั้งแต่ สอง ชั้น
จนถึง สิบสอง ชั้นจำนวน ยี่สิบเจ็ด อาคารนะครับ
จากการตรวจสอบด้านหลังก็พบว่ามีรั้วคอนกรีต
แล้วก็รั้วรวดหนามกั้นเป็นบางช่วง
แต่ก็ยังไม่มีการเตรียมก่อสร้างหรือทำประโยชน์อะไร
และบริเวณประตูทางเข้าก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ภายในอย่างแน่นหนาไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปนะครับ
ชำนาญเปิดเผยว่าจากการดูพิกัดกำหนดจุดในแผนที่
หลังจากนี้ก็จะต้องตรวจสอบอีกครั้งว่าที่ดินที่ทับซ้อน
มีเอกสารอะไรที่เข้าไปถือกรรมสิทธิ
เพราะว่าในที่ดินสปก.สามารถออกโฉนดได้หากมีหลักฐาน ตรงนี้เลยแนวถนนนี้เลย ถ้าโฉนดออกแล้วเป็นของเขาสปก.ก็จะยังไม่ยุ่งอะไรใช่ไหมฮะเพราะถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขายกเว้น จะมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะออกมาถูกไม่ถูกชอบไม่ชอบนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะนั่น ทีหลัง แต่เราต้องยอมรับว่า อืมค่ะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสมคิตทิพย์จักรวงผู้กับการ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่าที่หนึ่ง
นครราชศรีมาปากช่อง ลงพื้นที่ตรวจสอบวัดถ้ำเขาวง
ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดสาขาของวัดพระธรรมกาย
โดยมีพระสมบูรณ์ติดสวังโส รักษาการเจ้าอาวาสนำตรวจสอบ
ก็พบกุฏิพระสงฆ์จำนวน สิบสี่ หลังอยู่ในพื้นที่นะครับ
และจากการตรวจวัดดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวน สิบเจ็ด ไร่
ขณะนี้ก็ได้รวบรวมหลักฐานและนำไปประชุมสรุปกับทีมงาน
อย่างละเอียดอีกครั้ง แล้วก็เตรียมดำเนินการตามกฎหมายต่อไป